ฝ่ายน้ำล้นคลองพระเกิดอำเภอปากพยูนจังหวัดพัทธลุง
ก็มีคนเข้าไปหาปลาแล้วก็มีเด็กไปเล่นน้ำ
ปรากฏว่าเด็กที่เล่นน้ำจมน้ำแล้วมีพลเมืองดีที่เขาทอดแหหาปลาอยู่เขาเห็นพอดี
เขากระโดดลงไปช่วยก็ช่วยเด็กขึ้นมาแต่ว่าน้ำมันค่อนข้างแรงแล้วก็เป็นน้ำวนด้วย
ค้นหากันอยู่ตั้งนานนะคะสุดท้ายเจอเป็นศพห่างจากจุดเกิดเหตุไปกิโลหนึ่ง
แต่น้ำแรงจริงจริงนะ ดูสิดูไหลไปสิโอ้โห อืม น้ำแรงค่ะเนี่ยเห็นไหม
นี่เป็นวินาทีที่เจ้าหน้าที่นำร่างของพลเมืองดีคนนี้นะคะ
นายวัฒชัยหนพนะอายุยี่สิบเก้าปีหรือในออสค่ะ
ก็นำขึ้นมาจากฝ่ายน้ำล้นคลองพระเกิดอำเภอปากพยูนจังหวัดพัทธลุง
ภรรยาเนี่ยนะคะโอ้โห ร้องไห้แทบขาดใจเลย
นางสาวอังคณาสังมณีอายุยี่สิบห้าค่ะ ก็คือผู้ตายเนี่ย
ช่วยเด็กที่จมน้ำเด็กอายุสิบสองนะเด็กรอด
จมน้ำเสียชีวิตวันนี้เจ้าหน้าที่เขาหากันนะคะ
ตั้งแต่เช้าค่ะเก้าโมงครึ่งคือหากันตั้งแต่เมื่อวาน
ตอนกลางคืนหยุดแล้วก็มาหากันอีกทีตอนเช้า
ประดาน้ำกู้ภัยพัทธลุงพร้อมญาติก็จุดทูปเทียนดอกไม้หมากพลู
บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางนะคะ
แล้วก็ช่วยกันค้นหาค่อนข้างยากน้ำแรงค่ะ
ก็ต้องใช้เชือกผูกโยงกับต้นไม้สองฝั่ง
ใช้เรือประคองเจ้าหน้าที่ในการค้นหา
คนก็มาให้กำลังใจกันสามร้อยกว่าคนนะเต็มสองฝั่งคลองเลยอะค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวาน ในออสผู้ตายเนี่ย
ทอดแหหาปลากับลูกชายลูกชายอายุเจ็ดขวบค่ะ
แล้วก็เห็นน้องนนอายุสิบสองเล่นน้ำอยู่ที่ฝ่ายน้ำล้น
แล้วก็มีน้องนัทอายุเก้าขวบเป็นน้องชายของน้องนน
ยืนอยู่ริมฝั่ง แล้วเห็นน้องนนเนี่ยตะเกียกตะกายกำลังจะจมน้ำ
ออสก็เลยกระโดดลงไปช่วยแต่น้ำเชี่ยวมีน้ำวนด้วย
น้องนนรูปร่างใหญ่ด้วยเป็นเด็กท้วมหน่อยอะค่ะ กว่าจะช่วยได้เนี่ย
ตัวเองหมดแรง ส่วนน้องนัทก็วิ่งไปขอความช่วยเหลือ
จากนายสะอาดและในฟองชาวบ้านที่ทอดแหอยู่ตรงนั้น
นายสะอาดกับนายฟองก็วิ่งไปที่จุดเกิดเหตุ
นายสะอาดกระโดดลงไปนะคะคว้าร่างของน้องนนท์เอาไว้
แล้วก็พยายามเข้าฝั่ง นายสะอาดก็ใกล้หมดแรง
กร่างน้องแทบไม่ไหวในฟองก็เลยช่วยอีกคนนึง
โยนแหลงไปให้น้องนนจับแล้วก็ลากแหพาร่างขึ้นฝั่งอย่างปลอดภัย
นายสะอาดก็ว่ายน้ำขึ้นฝั่งแต่พอหันไปหานายออส
หายไปแล้วค่อยจมหายไปต่อหน้าต่อตาทุกคน
รวมถึงลูกชายของในออสเองด้วยค่ะลูกชายเจ็ดขวบอะ
นายสะอาดบอกว่านายออสจมน้ำเพราะว่าไม่ได้จับแหค่ะ
เสียสละให้เด็กจับแล้วก็ลากแหขึ้นไป
ออสไม่ยอมจับพยายามจะไหว้ขึ้นฝั่ง
แต่สุดท้ายหมดแรง ลงไปลากเด็กไม่ขึ้นไม่ขึ้นก็มีผู้ชายอีกคนลอยก้อยเลยต้องคนสั่งสั่งคนจะไปช่วยลงไปช่วยกับเด็กที่ เดจมน้ำ ลอยก้อยแล้ว แต่ผมลงไปลากเด็กไม่ขึ้นไม่ขึ้นก็มีผู้ชายอีกคนลุงลุงอีกคนหนึ่งอยู่สานูอยู่เน่มา อยู่เน่มาผมมาเทป่าขึ้น เขาขึ้นได้ได้ช่วยเด็กได้คนหนึ่งอีกคนหนึ่ง
รอบแรกที่หนึ่งขึ้นไปคงกะให้เด็กขึ้นไปก่อน
เดี๋ยวให้โยนแห่มาให้อีกรอบแต่ว่าไม่ไหวแล้วทีนี้หายไปเลยนะครับ

บอกว่าเสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก็ยังทำใจยอมรับไม่ได้
เพราะว่าครอบครัวต้องขาดสามีไปขาดเสาหลัก
ตอนนี้ก็ยังไม่รู้อนาคตจะเป็นยังไงเพราะว่าครอบครัวก็ยากจนนะครับ
ปกติสามีเป็นคนขยันทำงานหารายได้มาจุนเจือครอบครัว
กรีดยางรับจ้างทั่วไปเวลาว่างก็ออกไปหาปลา
ที่ฝ่ายคลองพระเกิดแห่งนี้นี่แหละเอามาทำอาหารกินกันที่เหลือก็ขาย
หาเงินให้ลูกไปโรงเรียนตัวเองก็ช่วยสามีทำนู่นนี่นั่น
ทีนี้พอขาดสามีไปตอนนี้ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำยังไงกับชีวิต
ทีนี้ชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยบอกว่าจุดนี้เนี่ยนะเป็นจุดที่เด็กในหมู่บ้านเนี่ยชอบมาเล่นน้ำกัน
เสาร์อาทิตย์เนี่ย ปิดเทอมเนี่ยมาตลอดนะครับ แล้วจุดนี้เป็นจุดที่น้ำมาก
ช่วงนี้ฝนตกด้วยจุดหน้าฝ่ายนี่เป็นจุดอันตราย
เมื่อวานนี้วันเกิดเหตุมีเด็กสองคนพี่น้องมาเล่นน้ำ
เด็กคนอื่นเนี่ยเขาไม่มา เพราะว่าฝนมันตกเขารู้ว่าน้ำเชี่ยวนะครับ
พยายามเตือนเด็กกันตลอดว่าอย่ามาเล่นน้ำนะโดยเฉพาะหน้าฝนเนี่ย
แต่เตือนเท่าไหร่ก็ไม่ฟังนะครับน้องสองคนที่มาเล่นน้ำ
แล้วมีคนเข้ามาช่วยจนเขาเสียชีวิตไปเนี่ยนะทางชาวบ้านบอกว่า
หนียายมาเล่นนะ ไม่ได้บอกผู้ใหญ่ที่บ้านนะแอบหนียายมาเล่นน้ำ
ป่าหน้าบ้านทุกวัน ไล่ตลอดว่าอย่าเล่นน้ำ แต่มันไม่ฟังเองไม่ยังไงนะเราบอกพูดพูดมากไม่ได้เดี๋ยวคนผู้ใหญ่ก็จะเกลียดเรา น้องนนท์น้องนัทที่เขามาเล่นบ่อยไหมคะ บ่อยเกือบทุกวันมาหนีหนียาย
เมื่อวานก็มาแบบก็มาเลยมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ เมื่อวานมาสองคน
ทิ้งลูกตัวเองแล้วก็โดดน้ำลงไปแล้วก็

ให้ขึ้นก่อนไม่ขึ้นส่งเด็กแล้วก็

เป็นบุคคลที่มีศักยภาพในสังคมของหมู่ที่
นะครับ เสียดายเสียดายมาก
เด็กต้องระวังเวลาไปเล่นน้ำแบบนี้นะคะ
ชาวบ้านก็เลยบอกว่าโอ้โหหลังเกิดเหตุการณ์นี้นะ
เด็กขยาดเลยอะกลัวไม่กล้าไปเล่นน้ำที่ฝ่ายตรงนี้เลย

ใช่ไหมเพราะฉะนั้นน้องต้องจำไว้ให้ขึ้นใจเลยนะ